กรณีชายขาพิการที่ถูกวัยรุ่นรุมทำร้าย
จนเสียชีวิตที่ซอยโชคชัยสี่
ได้ไปยื่นหนังสือที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ

ซึ่งทางรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ก็ยืนยันว่าทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
เป็นไปตามพยานหลักฐานโดยเฉพาะประเด็นที่ทางทนายความ
อยากจะให้ตำรวจแจ้งข้อหาเพิ่มเติมกรณีฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนค่ะ
นายอนัญชัยชัยเดชทนายความพร้อมครอบครัวของนายสมเกียรติศรีจันทร์
พิการที่ถูกกลุ่มวัยรุ่นรุมทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิต
เข้ายื่นหนังสือขอความเป็นธรรมต่อพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเพื่อให้พนักงานสอบสวน
สถานีตำรวจนครบาลโชคชัยแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
กับผู้ต้องหาทั้งเจ็ดราย
นายอนัญชัยบอกว่าพยานหลักฐานจากกล้องวงจรปิด
พบว่าสองในเจ็ดผู้ต้องหามีการโทรศัพท์เรียกพวก
พร้อมจัดเตรียมอาวุธมาทำร้ายผู้ตาย
ถือว่ามีการเตรียมการไว้เรียบร้อยและเข้าองค์ประกอบความผิด
ดังนั้นจึงอยากร้องขอความเป็นธรรม
เพื่อให้ข้อหานี้เข้าสู่กระบวนการพิจารณาของศาลด้วยค่ะ
ขณะที่พลตำรวจโทสานิตมหาถาวรรักษาราชการแทน
ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลชี้แจงแบบนี้นะคะว่า
เหตุผลที่ตำรวจยังไม่สามารถแจ้งข้อหา
ตามที่ญาติเรียกร้องได้
เนื่องจากพยานหลักฐานและการสอบปากคำพยาน
ยังไม่ปรากฏข้อเท็จจริงว่า
ผู้ต้องหาจะมีการกระทำที่เข้าข่ายความผิดตามข้อหานี้
ส่วนกรณีที่ทนายความตั้งข้อสังเกต
เกี่ยวกับช่วงระยะเวลาที่ผู้ต้องหามีการโทรศัพท์

ซึ่งอาจเข้าข่ายไตรตรองอย่างชัดเจน
พลตำรวจโทสานิตชี้แจงว่าช่วงระยะเวลาดังกล่าวไม่สำคัญ
เพราะเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องที่มีการทะเลาะวิวาดกันมาก่อน
แต่ทางตำรวจก็ยังไม่ได้ตัดประเด็นนี้ออกไปนะคะ
แต่หากพนักงานสอบสวนดำเนินการแจ้งข้อหานี้
ไปตามกระแสสังคมเรียกร้องหรือทำตามความรู้สึก
ก็จะเป็นการกระทำที่เข้าข่ายผิดจัญญาบันของพนักงานสอบสวน
และถือเป็นการทำให้วิชาชีพมีมาตรฐานตกต่ำ
ฟังเสียงการแถลงของพลตำรวจโทสานิตค่ะ
ถ้าเราแจ้งข้อกล่าวหา เกินความเป็นจริงตามพฤติการแห่งคดี
หนึ่ง เราไม่ใช่มืออาชีพ เราไม่ใช่มือ ไม่ใช่การสอบสวนอย่างมีหลักอย่างมีมาตรฐาน
เป็นการแจ้งข้อกล่าวหาโดยปราศจาก การใช้ดุลพินิจที่เหมาะสมหรือไม่
รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลยืนยันด้วยนะคะว่าตำรวจทำคดีอย่างเป็นธรรมค่ะ
ไม่มีการช่วยเหลือผู้ต้องหาที่บางส่วนก็เป็นลูกตำรวจ
ตามที่ถูกกล่าวหานะคะซึ่งการที่ต้องออกมาชี้แจงรายละเอียดด้วยตัวเองในครั้งนี้
เพราะไม่อยากให้สังคมเกิดความสับสน คุณผู้ชมสามารถติดตามคำชี้แจง
จากรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเพิ่มเติมถึงกรณีที่ตำรวจไม่แจ้งข้อหา